เวลาพูดถึงดวงเมืองเนี่ยก็ต้องย้ำว่าเมืองไทยเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะหลายอย่างในเชิงของดวงเมือง นะครับ
แต่ว่าโชคยังดีที่ดวงเมืองเนี่ยนะครับเรามีดวงดาวดีๆที่มีพลัง
ตั้งแต่พื้นดวงเมืองเดิมแล้วไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์ที่เป็นมหาอุดนะ
ก็ถือว่าเป็นแบบ ส่งพลังที่ดี
ดาวพฤหัส ที่เป็นเกษตรนะภาษาดวงเขาเรียกเกษตราธิบดีเนี่ย
ดาวสองดวงนี้เป็นดาวที่คุ้มครองดวงเมืองได้ดีมากนะครับ
และในปีปีใหม่เนี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นปีที่เขาเรียกว่าดวงดาวร้ายๆเนี่ยก็เริ่มอ่อนกำลังลง
พอเข้าเมษาไปแล้วเนี่ยนะครับดาวพฤหัสจากที่เป็นดาวที่ดีที่คุ้มครองดวงเมือง
จากที่ไม่มีกำลังเลยเนี่ยตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
พอเข้าเมษาปุ๊บเนี่ยดาวพฤหัสก็จะเริ่มเดินหน้านะครับแล้วก็มีพลังมากขึ้น
อยู่ในตำแหน่งที่ support ทำให้เกิดความก้าวหน้าและก็การเปลี่ยนแปลง
ต้องย้ำว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับดวงเมือง
คือพอเราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ได้บอกว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ
แต่ถ้าเกิดมองผลลัพธ์ว่าเป็นผลลัพธ์ในเชิงของดวงเมืองบ้านเมือง
ในทางที่ดีขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่า ในช่วงสงกรานต์ไปแล้ว
นะครับก็น่าจะมีข่าวดีเข้ามาหลายอย่าง
แต่ว่าตอนนี้มันมีเรื่องภาวะของโรคระบาดเกิดขึ้นนะ
ผมว่าไอ้ความวุ่นวายตรงนั้นเนี่ยจริงดวงเมืองก็จะวุ่นมากในช่วงเดือนมกราคม
เพราะว่าเป็นเดือนที่มันมีดวงดาว สี่ห้า
ดวงเนี่ยมา มา ใช่ อันนี้ หมายถึงโควิดใช่ไหมคะ

เนี่ยทีนี้โดยสถานการณ์คือว่า
ทีนี้ถ้ามันไม่ได้มีเรื่องโรคระบาดอาจจะเป็นเรื่องม็อบเรื่องการชุมนุมอะไรไป
แต่ว่าพอมันมีโรคระบาดเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เราก็ต้องระวัง
ก็ต้องย้ำว่ามกราคมถึงกลางเดือนไปแล้วเนี่ยจนถึงสิ้นเดือนเนี่ย
เป็นช่วงที่พีคและอันตรายสำหรับดวงเมือง
ในภาวะของดวงเมืองเนี่ยเขาบอกว่าพระราหูมาอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ย

หมายถึงเรื่องของการที่ดวงเมือง
จะต้องระมัดระวังเรื่องของภาวะระบบการเงินการคลังให้ดี

เรื่องนี้มีผลต่อภาคเศรษฐกิจโดยตรง
นะครับแต่ถ้าเกิดในเศรษฐกิจในเชิงของหุ้น
หรือว่าการลงทุนอะไรอย่างอื่นเนี่ย
ก็เชื่อว่าพอดาวพฤหัสเปลี่ยนแล้วเนี่ย
ก็ทำให้เรื่องตลาดหุ้นที่มันเคยซบเซาเงียบๆอยู่

หรือแม้กระทั่งราคายางนะมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลง
ไปในไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้
ปีฉลูนี้เป็นฉลูทอง
แล้วก็เชื่อมั่นว่าความผันผวนน่าจะน้อยกว่าปีชวดเยอะ

ก็ดวงดาวมันไม่ได้แย่อย่างนี้ไปตลอด

อย่างที่บอกคือเข้ามีนาสิ้นมีนาไปแล้ว
เมษาปุ๊บเนี่ยจังหวะดวงดาวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
ผมเชื่อว่าน่าจะมีข่าวดีเข้ามามากขึ้นครับ